วันนี้กองปราบบุกทลายเครือข่ายสารวัตรสัวนะ ฮะอย่างที่บอกสารวัตรสัวเนี่ยมีการพูดถึง ค่ะ
ตั้งแต่มีการพูดถึงการพนันออนไลน์ ก็มีคนพูดถึงสารวัตรสัวมากขึ้น
ค้นสิบแปดจุดรวบคีย์แมนเนี่ยคนคุมเงินเว็บพนันทั้งหมด
เห็นไหมทุกวันนี้ตำรวจไม่มีทรายบอกก่อนเลย จบแล้วถึงจะออกข่าว ค่ะ ไปเลย
คือวันนี้เขากระจายกำลังเขาตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายสิบแปดจุด
พันธุ์ตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพเนี่ยนำกำลังเจ้าหน้าที่
ตำรวจกองปราบกระจายกำลังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สิบแปด จุดเนี่ย
เพื่อติดตามการจับกลุ่มผู้ต้องหาขบวนการเว็บพนันออนไลน์
สารวัตรสัวจำนวนเก้าหมายจับนะฮะ
สำหรับเป้าหมายสำคัญอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองเจ็ดแปดแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับสองแปด
ที่ซอยราซานแขวงบางนากรุงเทพเนี่ยนะฮะ
เป็นบ้านของธนัทมรกฏ ซึ่งธนนะมรกฏเนี่ย
เป็นหนึ่งในคีย์แมนคนสำคัญระดับแถวสอง
อย่างที่วันนั้นคุณชุวิตก็บอกนี่แต่ละแถวแต่ละแถวเป็นไงถูกต้องไหม
เป็นระดับแถวสองของเครือข่ายสารวัตรสัว
ที่คอยทำหน้าที่บริหารจัดการเงิน
ที่ได้จากการทำธุรกิจเว็บพนันเนี่ย
จากการตรวจค้นภายในบ้านสองหลังเนี่ยนะฮะ
หลังจากนั้นปุ๊บตำรวจเขาแบ่งกำลังอีกส่วนหนึ่งไปเข้าค้นสถานที่ตั้งสำนักงานบริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปฮะ นี่ ที่ซอยรามอินทราห้าอืมดูสิมีกระเป๋า
เพื่อตรวจค้นพยานหลักฐานเพิ่มเติมจากปฏิบัติการช่วงเช้าที่ผ่านมา
ก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับนะฮะที่เกี่ยวข้องกับขบวนการดังกล่าวได้สองคน
จากผู้ต้องหาที่จริงแล้วตามหมายจับที่เป้าหมายเนี่ย
คือเก้าคนหรือเก้ารายล่าสุดนะฮะก่อนเข้ารายการเรา ค่ะ
ก็มีข่าวมาล่าสุดว่าตำรวจกองปราบสามารถจับนายธนนัทได้แล้ว
ที่คอนโดย่านศรีนครินอืมแองจี้เธอถ่ายรูปใหญ่เลยเนอะ
จากนั้นก็ได้นำตัวไปชี้ตรวจค้นที่บ้านพักในซอยลาซานตอนเนี้ย เอาง่ายๆว่า
สามารถจับกลุ่มได้แล้วทั้งหมดสามราย ก็นำตัวเข้ามาสอบปากคำ
จะมีการสรุปผลการปฏิบัติการอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ
เขาเรียกว่าลุยค้นต่อเนื่องเนอะ
ก็อย่างน้อยก็จะเห็นว่าไม่ได้เงียบหายไป
เพราะว่าหลายคนเอาจริงประชาชนเขาก็มองเหมือนกันว่า
พอเรื่องเงียบข่าวเงียบตำรวจก็เงียบไปด้วยหรือเปล่า
อันนี้เขาบอกแล้วว่าเขาก็จะลุยถึงที่สุดใช่ไหมคะ สดกว่าไทย